พ่อบ้านแม่บ้านพ่อค้าแม่ขายทุกท่านนะฮะ
ไปซื้อสินค้าในตลาดเจอราคาสินค้าอะไรที่มันแบบว่ายังแพงอยู่บ้างฮะ
ส่งมาบอกกันหน่อยค่ะไลน์หน้าจอเอาจากไข่ไก่มันแพงเท่าไหร่
น้ำมันปลามันจุขวดคุณซื้อขวดละเท่าไหร่หกสิบบาทมีให้เห็นแล้วใช่ไหม
ผักราคาลดลงบ้างหรือยัง
เพราะว่าทางรัฐบาลบอกว่าเรื่องของราคาผักจะลดลงสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
แต่ราคาไข่วันนี้มีคนแซวกันอีกแล้ว

ไข่นายกทำไมราคาแพง เราก็เลยสำรวจตลาดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อย
ใช่ค่ะมาดูเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันหน่อยละกันนะคะ
ของทอดแม่ค้าที่เขาขายของทอดเนี่ยเขาได้รับผลกระทบเลย
เราไปที่ตลาดสดมหาราชที่กระบี่ค่ะก็พอราคาน้ำมันมันเพิ่มสูงขึ้น
โดยเฉพาะน้ำมันปาล์มเนี่ยแหมแม่ค้าที่เขาขายกล้วยทอด
เขาบอกว่าอุ้ยมันส่งผลกระทบหนักสิเนี่ยฉันขายของทอดต้นทุนมันสูงขึ้น
แต่ฉันก็ขึ้นราคาไม่ได้ก็ยังต้องขายราคาเดิมเนี่ย
พวกแบบของทอดเผือกทอดมันทอดเต้าหู้ทอดต่างเนี่ยนะคะ
ก็อยากให้รัฐคุมราคาหน่อยให้มันอยู่ที่กิโลกรัมละไม่เกินสี่สิบบาทได้ไหม
เราไปเจอพ่อค้าขายไก่ทอดค่ะพ่อค้าขายไก่ทอดก็บอกด้วยเหมือนกันนะ
ว่าราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องต้นทุนมันก็เพิ่มตามไปด้วย
แล้วผมเนี่ยต้องใช้น้ำมันทอดไก่วันหนึ่งเนี่ยยี่สิบลิตร
ต้นทุนราคามันก็สูงขึ้นมาวันหนึ่งสองร้อยสามร้อยบาท
แต่ผมขึ้นราคาไก่ทอดของผมไม่ได้สงสารตอนนี้สงสารตัวผมเองด้วยแหละ
แล้วเศรษฐกิจมันไม่ดีรายได้มันก็น้อยลง
นี่เดือดร้อนกันมาแบบเป็นเดือนหลายเดือนแล้วด้วยนะคะ
นี่เรื่องของราคาน้ำมันใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ราคาไม่ถึง หกสิบ บาทต่อขวดนะ ตกอยู่ที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบห้า บาท
อันนี้ก็ต้องสำรวจจุดเดียวกันกับที่ชาวบ้านเขาเจอป่ะ
ชาวบ้านบางพื้นที่ยังร้องเรียนมาอยู่เลย
ว่าราคามันไปถึงหกสิบแล้วนะครับ
ทีนี้มาดูราคาไข่ไก่กันบ้างนะครับ

หลังจากมันเป็นกระแสถาโถมมาเหลือเกินว่าไข่ท่านนายกช่วงนี้
ไข่ไก่ราคาแพงเหลือเกินนะครับ
พบว่าราคาไข่ไก่ในท้องตลาดยังคงขายในราคาปกติ
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เฉลี่ยฟองละเท่าไหร่คุณผู้ชมลองบวกลบคูณหารกัน
เบอร์เล็กสุดเบอร์ห้านะฮะอยู่ที่ถาดละ แปดสิบห้า บาทนะครับ
ผู้ค้าส่งในตลาดสดมหาบราชยืนยันว่าราคาไข่ไก่เนี่ย

เพราะหากราคาขึ้นทางสมาคมผู้ค้าไข่ไก่

ส่วนเจ้าของร้านขายของชำคุณพี่เรไร
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ราคาไข่ไก่ยังไม่ขึ้นจ้าน้องจ๋า

แต่อนาคตหากไข่ไก่ปรับสูงขึ้น

มีติดครัวทุกบ้านทุกเรือนนะฮะ
อยากให้รัฐบาลควบคุมราคาสินค้าบริโภคจำเป็นให้ได้

โดยเฉพาะน้ำมันพืชปรับราคาขึ้นมาแล้ว
ผมสำรวจราคาไข่ไก่ให้แล้วกันฮะ
เบอร์ศูนย์ตอนนี้ราคาขายปลีกอยู่ที่ฟองละประมาณสามบาทห้าสิบ
แต่บางคนไปเจอนะเจอสี่บาทห้าบาทก็มี

เออนะครับส่วนเบอร์หนึ่งก็ไล่ลงมานะฮะสามบาท
บ้างเบอร์สอง สองบาทเก้าสิบสตางค์บ้างนะฮะ
เบอร์สามก็สองบาทแปดสิบ เบอร์สี่ สองบาทห้าสิบ
แล้วก็เบอร์ห้า สองบาทสิบสตางค์นะครับ
ไข่คละหน้าฟาร์มตกอยู่ที่สองบาทนะคะ
ไข่ไก่ไปแล้วมาดูเรื่องราคาน้ำมันเมื่อกี้นิดนึง
เพราะว่าทางรายงานข่าวจากกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
เอาจริงนะปกติที่ชาวบ้านเขาร้องมาว่าค่าครองชีพแพง
ปกติน้ำมันปาล์มขวดหนึ่ง สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด ใช่ไหม
มันมีการเพิ่มราคาเป็น ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ บาทใช่ไหมคะ
ทีนี้มันสูงกว่าที่กรมการค้าภายใน

ไปตรวจสอบในห้างค่ะในห้างในซุปเปอร์เนี่ย
เขาขายกันขวดละ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ บาท
แต่เขาจำกัดปริมาณนะซื้อได้ครอบครัวละไม่เกินหกขวด
อย่างที่ร้านโชว์หวยร้านขายของชำนอกห้างเนี่ย
มีให้เห็นเหมือนกันขวดละหกสิบบาท
ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าสาเหตุที่น้ำมันน้ำมันปาล์มแพง

ก็ไปถามทางคนที่เขาทำอยู่ในธุรกิจผู้ผลิตปาล์มน้ำมัน
เขาบอกว่ามันเป็นไปตามกลไกตลาดโลก
ราคาน้ำมันดิบมันปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดอยู่แล้ว
ราคาน้ำมันปลามันก็แพงขึ้นไปด้วย
แล้วที่ขายกันเนี่ยห้าสิบห้าบาทตอนนี้ขวดละห้าสิบห้าเนี่ยถูกกว่าราคาต้นทุนที่แท้จริงนะ
เพราะปัจจุบันราคาน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยสี่สิบห้าบาท
ถ้าเกิดว่ามาใส่ขวดบวกภาษีไป

แต่เนี่ยพยายามดูแลค่าคลองชีพให้กับผู้บริโภคอยู่
แล้วถ้าเกิดว่าแนวโน้มราคาน้ำมันปาล์มดิบยังแพงขึ้นอีก
โอกาสที่น้ำมันปาล์มขวดจะแพงขึ้นก็มีเหมือนกันนะคะ
เมื่อเช้ารองอธิบดีกรมการค้าภายในเพิ่งประชุมนะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้จะต้องมีการเรียกประชุม

เพื่อจะตึงราคาน้ำมันปาล์มเอาไว้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม